เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษอย่างที่ได้เห็นภาพกันไปแล้วนะคะ
เป็นฉากซึ้งค่ะในรายการร้องได้ให้ล้านค่ะ
ซึ่งเป็นชีวิตจริงของน้องคนหนึ่งของผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งนะคะ
ที่ทำเราสะเทือนใจรวมถึงวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจ

ใช่ค่ะน้ำหูน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวก่อนอื่นต้องสวัสดีป้าป๋าก่อน

เดี๋ยวนะคะกลายเป็นป่าไปแล้วเหรอคะพี่สันติสุขคะ
ก็เขาเห็นเขาเรียกกันก็เลยต้องจำยอม
จะแจกเงินจะแจกเงินอย่างเดียวเลยนะคะ
จากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนั่นเอง
เชื่อว่าตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักรายการนี้
พี่หนุ่มคะน้องแล้วก็รวมไปถึงคุณยายด้วย
เป็นใครมายังไงเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะ
ก็ น้องออโต้นะครับ ก็เป็นนักสู้ชีวิตใน รายการของเรา ค่ะ ค่ะ
เป็นผู้แข่งขันนะครับและนี่ก็เป็นคุณยายของน้องออโต้ นะครับ จ้ะ
ก็น้องออโต้เนี่ยมาสมัครเข้ามาแล้วก็ได้รับเลือกมาแข่งขันในรายการ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตแล้วก็

เห็นบอกว่ามาไกลด้วยมาจากภาคเหนือแล้วคุณยายมาจากจังหวัดอะไรจ๊ะ

แนะนำตัวหน่อยลืมเลยคุณยายชื่ออะไรเอ่ย ยายอะไร เจ้า คุณยายชื่อคุณยาย

นะเจ้า มาจากเชียงใหม่เจ้า
ค่ะออโต้แนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุริภาสอนฟัน
มาจากโรงเรียนกิรณประสิทธิ์วิทยา อำเภอสัมปะตองครับ

แล้วมาสู้ชีวิตในรายการทำยังไงบ้างเขาให้ทำอะไรบ้างในรายการ

ก็จะฝึกร้องประเภทไหนคะคุณยาย

ก็ชอบทุกคนนะคะแต่ว่า
จะไปตรงกับแนวเสียงของใครอย่างนี้ค่ะ
แต่ร้องไปร้องมาก็ไปตรงกับแนวเสียงสาลิกากิ่งทอง
ก็เลย ให้เขาหัดร้องค่ะ นะคะ

นิดนึง ท่อนฮุกให้พี่ฟังหน่อยหนึ่งเพลงมา นิดนึง
แต้วจ้า
เห็นใจเธอนะแต้วของพี่
พี่หลงรักแต๋วมานาน
ทุกวันคิดถึงคนดี
แต๋วไม่ปราณีพี่บ้าง
หรือไร
ลูกคอนะจ๊ะไม่ธรรมดาจ้า
คุณยายทราบมาว่าชีวิตคุณยายกับน้องออโต้เนี่ย
โอ้โหอยู่กันมาสองชีวิตในบ้าน

แล้วคุณพ่อคุณแม่ไปไหนคะคุณยาย
พ่อของน้องออโต้นี่เขา
เลิกกับแม่ของน้องออโต้ไปนานแล้วอะ

พอ เขาแม่เขาคลอดพี่ออโต้ออกมาได้สิบหกวันใช่ไหมคะ

เขาก็ไปทำงานก็ตอนนี้เขาก็มีครอบครัวใหม่ค่ะ อืม
ก็น้องออโต้ก็เลยอยู่กับยายมาตลอดสองคนนะคะ
พี่ออโต้พี่ออโต้คิดถึงคุณพ่อมากไหมคะ?

ถ้าคุณพ่อได้ดูอยู่ตอนนี้พี่ออโต้อยากบอกอะไรคุณพ่อไหมลูก?
อยากบอกว่ากลับมาหาผมเร็วๆนะครับ
แล้วคุณยายได้เคยเล่าเรื่องราวของคุณพ่อหรือว่าคุณแม่ให้น้องออโต้ได้ฟังไหมคะ?

อันนั้นเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขา
เพราะยังไงถ้าเกิดว่าวันหนึ่งพ่อกลับมาหาพี่ออโต้
ก็ยังไงก็รักให้รักเหมือนพ่อรักเนี่ยค่ะ

เพราะว่าอันนั้นเรื่องของผู้ใหญ่เขาเนาะค่ะ
พี่ออโต้ครับคุณพ่อไม่อยู่แบบนี้พี่ออโต้เคยโกรธคุณพ่อไหมครับลูก

เพราะ ไม่มีพ่อครับ
ไม่มีพ่อแต่ก็มียายเนอะมียายที่คอยดูแลอยู่เนาะ
แล้วอยู่ที่บ้านที่สรรป่าตองเชียงใหม่พี่ออโต้คอยดูแลคอยช่วยเหลือคุณยายอะไรบ้าง
เพราะว่าทราบมาว่าคุณยายเองก็ก่อนหน้านี้ประสบอุบัติเหตุมา
คุณผู้ชมทำให้ไม่สามารถทำงานหนักได้เกิดอะไรขึ้นกับคุณยายบ้างคะ
ก็ตอนนั้นพี่ออโต้คลอดได้ประมาณสาม สามปีสามขวบเนาะค่ะ
แล้วก็ขับรถไปซื้อของไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้พี่ออโต้นะคะ จ้ะ
ถ้าโดนรถชนข้างหลังค่ะ แล้วไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลแล้วไปนอนลงที่โรงพยาบาล ค่ะ ค่ะ
และทีนี้หมอให้นอนอยู่หลายวัน แต่นอนไม่ได้เพราะว่ามีใครดูแลพี่ออโต้ จ้ะ
ต้องขอออกมาอยู่บ้านก่อน ก็มากลับมาบ้านก็ มีพี่ออโต้เนี่ยค่ะ คอยดูแลตลอด ค่ะ จ้ะ
คือชนแล้วหนีว่าอย่างนั้นนะคุณยายนะ พี่ออโต้คอยดูแลคุณยายยังไงบ้างตอนอยู่ที่บ้าน ชนแล้วหนีเขาไม่
ทำงานบ้านไหมหรือยังไง ช่วยกวาดบ้านแล้วก็ไปเก็บผัก ไปเก็บผัก ขายค่ะ
เห็นว่าคุณยายมีอาชีพขายขนมด้วยใช่ไหม คะ ค่ะ ขายขนมด้วยพอทำขนมเสร็จ
ก็พี่โตออโต้ก็ใส่จักรยานปั่น ไปขายตามหมู่บ้าน นะคะ เขามี จักรยานส่วนตัวเขาด้วย ค่ะ โอ้โ ฮ สุด ยอดเลยค่ะ อืมนะคะ
จักรยานนี่ก็ไม่ได้ซื้ออะไรค่ะ เพราะเขาร้องเพลงวันเด็กเขาก็ได้รางวัลวันเด็กอะค่ะ อ๋อค่ะ
เมื่อกี้เล่าถึงย้อนไปฉากเมื่อกี้นิดนึงที่ ทำให้เราเนี่ยสะเทือนใจจริงๆนะคะ ค่ะ
ด้วย เนื่องจากเอ่อพี่ออโต้เนี่ยตอนนี้คุณพ่อไม่ได้อยู่คุณพ่อ แล้วในเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยพี่ หนุ่มพันธ์สันติสุขได้สมมุติตัวเองครับ ค่ะ ครับ

คือวันนั้นเนี่ยเราก็สัมภาษณ์ไปก็คุยกันไปนะครับ ตามภาษาพิธีกรก็ต้องคุยกับผู้แข่งขัน
ก็ ถามเขาว่า เขาไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลย แล้วเขาทุกวันที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นวันพ่อโรงเรียนเขาจะมีงานทุกคนก็จะพาพ่อไปอะไรไป ค่ะ
เขาก็มีแต่ยายเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยมีพ่อเขาอยากจะทำมากที่สุดคือเขาอยากกอดพ่อ
อันนี้แบบเราก็แบบ เอออึบเลยเพราะว่าตัวตัวของของผมเองเนี่ยผมก็จำความรู้สึกได้เพราะว่า
แต่ก่อนเคยกอดคุณพ่อคุณพ่อในขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วเราก็จะซ้อนคุณพ่อแล้วแบบ มันมีความรู้สึกว่าอ้อมกอดที่เรากอดพ่อเนี่ยตัวของพ่อจะอุ่น ค่ะ
อุ่นแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ มันไม่เหมือนกับกอดคนอื่นน่ะมันไม่เหมือนกับกอดแฟนกอดค่ะ
ให้กับพี่ออโต้พี่ออโต้บอกหน่อย

ให้เชียร์พี่ออโต้ยังไงบ้างพูดซิ
อย่าลืมดูพี่ออโต้ด้วยนะครับ
เสาร์อาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีครับ

ครับ ค่ะ สิบหก สิบเจ็ด นี้อย่างที่พี่ออโต้บอกนะคะ

มาดูกันสิว่าลูกทุ่งสู้ชีวิตคนนี้
เขาจะสู้ไปได้ไกลสักแค่ไหนสำหรับน้องออโต้นะคะ
ขวบเท่านั้นเองกับการที่จะต้องอยู่กับคุณยายสองคน

นะคะถือว่าเราต้องเป็นกำลังใจให้กับเด็กที่รักดี
แล้วก็พร้อมที่จะสู้ชีวิตแบบนี้นะคะ
รายการร้องได้ให้ล้านค่ะ สิบหก สิบเจ็ด นี้นะคะ ห้ามพลาดจริงๆนะคะ